ท่านประธานที่เคารพผมวันอยู่บำรุงสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
กรุงเทพมหานครบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทย
ผมต้องขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทย
ที่ให้ผมได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายในยติ
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อสักถามข้อที่จริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
โดยไม่มีการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ
วันนี้ผมมาเนี่ยไม่ได้คิดจะด่าใคร
เพียงแต่จะนำเสนอปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติด
ท่านประธานครับ ลูกชั่ว เมายา
ฆ่าเปลือยแม่วัยแปดสิบแปดปีกลางทุ่งนา
อ้างโมโหถูกดุด่าไทยรัฐ ยี่สิบหก มกราคม
ลูกทรพีใช้ไม้หน้าสามฟาดหัวแม่เสียชีวิต
พบประวัติโชคโชนติดคุกอื้อ
แถมเคยเชื่อดคอพ่อมติชนหนึ่งกุมภาหกห้า
สลดลูกแทงแม่ดับกว่ายี่สิบแผล
คาดหลอนยาและถูกแม่ห้ามออกจากบ้าน
ผู้จัดการสี่กุมภาหกห้า
ท่านประธานครับพาดหัวข่าวแบบนี้
มันเป็นเพียงตัวอย่างของเหตุการณ์มาตุฆาต
หรือปิตุฆาตที่เป็นอนันตริยกรรม
หรือกรรมหนักที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย
ผมเชื่อว่าคนเราจะชั่วขนาดไหน ก็ไม่มีใครสามารถทำแบบนี้ได้
แต่ที่มันทำไปได้มันต้องมีสาเหตุ
สาเหตุก็มาจากฤทธิยาเสพติดครับท่านประธานครับ
ที่เรายังต้องทนอยู่กับการบริหารประเทศแบบไม่เอาใจใส่

ดีแต่ใช้วาธกรรม อ้างว่ารักคนไทยรักประเทศไทย
ผมอยากถามท่านนายกจริงครับว่าท่านรักประเทศไทยแบบไหนกันแน่
ท่านประธานครับ เมื่อไม่นานมานี้ ศูนย์วิจัยกรุงศรีมีรายงานที่น่าตกใจว่า
จากวิกฤตการณ์โควิดที่เกิดขึ้นกลับส่งผลให้ธุรกิจยาเสพติดเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก
ยิ่งวิกฤตการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านเร่งให้ตลาดยาเสพติดเติบโต
อีกทั้งบางส่วนยังเปิดทางอำนวยความสะดวกเพื่อแลกกับผลประโยชน์ใต้โต๊ะ
ในห่วงที่บ้านเมืองกำลังข้าวยากหมากแพงต่างๆเหล่านี้
ยิ่งเป็นปัจจัยให้กลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดต้องเร่งผลิตยาและจำหน่ายยาเสพติดให้ได้เพิ่มมากขึ้น
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา พบว่ามียาเสพติดถูกลำเลียงเข้ามาพักรอ
ในเขตพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ
เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ไทยจับกุมได้เท่าไหร่
ยาเสพติดก็จะย้อนกลับเข้ามามากกว่าที่จับได้หลายเท่าตัว
ยาเสพติดส่วนใหญ่ถูกลักลอบลำเลียงมาจากแหล่งผลิตบริเวณชายแดนไทยเมียนมาจีน
โดยเฉพาะจากเขตปกครองพิเศษที่สี่เมืองลา รัฐฉาน
โดยมีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดจะใช้กองกำลังติดอาวุธ
มาทำหน้าที่รับจ้างลำเลียงขนยาเสพติดข้ามแดนเข้ามา
ในปัจจุบันกระบวนการขายยาเสพติดมีสินค้ามากมายหลากหลายชนิด
เพื่อรองรับความต้องการของตลาดตั้งแต่
ยาบ้า ยาไอซ์ เฮโรอีน ยาเค และฝิ่นดิบ
โดยมีจุดพักคอยสำคัญในพื้นที่ชายแดน
ก่อนจะค่อยลักลอบทยอยลำเลียงเข้าสู่ไทยตามช่องทางธรรมชาติ
ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา เข้ามาพักรอในเขตพื้นที่จังหวัดภาคเหนือของไทย เพื่อรอลำเลียงเข้า
สู่พื้นที่ชั้นในต่อไป ท่านประธานครับในกระบวนการลักลอบลำเลียงของมือขนยาเสพติด
หรือกลุ่มที่เรียกกันว่านักบิน เหล่านี้จะมีทีมงานที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม
มีรถยนต์ระวังหน้าระวังหลังเพื่อคอยป้องกันและแจ้งเหตุ
หากพบด่านหรือการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
รวมทั้งมีทีมนำทางท้องถิ่นมาช่วยเสริมช่วยนำทางในเส้นทางสายรองต่างๆ
เพื่อหลีกเลี่ยงด่านตรวจบนเส้นทางหลัก มีต้องกล่าวถึงว่ารถยนต์หรือยานพาหนะ
ที่กลุ่มคนพวกนี้นำมาใช้ ล้วนจะเป็นรถยนต์ยี่ห้อดีๆ
สมรรถนะสูงสูงยากที่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่
ของไทยจะติดตามได้ทัน ท่านประธานครับ การพัฒนาของกระบวนการค้ายาเสพติด
มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำธุรกิจของตัวเองมาโดยตลอด
ก่อนหน้านี้ในช่วงราวๆหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมา กลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
หันไปใช้เทคโนโลยีผ่านระบบแอปพลิเคชันต่าง
ที่มีอยู่ในมือถือแทบทุกแอป มาใช้ประโยชน์ในการทำธุรกิจของตน
ตั้งแต่การติดต่อสร้างเครือข่ายลูกค้าในกลุ่มออนไลน์ห้องลับส่วนตัว
การติดต่อซื้อขายสั่งสินค้าหรือโฆษณาสินค้าตัวใหม่
ช่องทางสื่อออนไลน์ รวมทั้งการโอนเงินผ่านระบบ
อินเตอร์เน็ตแบงกิ้ง ต่างโดยผ่านบัญชีของบุคคลอื่น
ที่ได้ด้วยมาวิธีพิเศษเช่นการรับจ้างเปิดบัญชี
หรือการหลอกลวงอื่นอื่นเพื่อตัดตอนและไม่ให้เจ้าหน้าที่สืบสาว

ท่านประธานครับจากการที่พลเอกประยุทธ์
ล้มเหลวในการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของโรคโควิด
มันจึงเป็นสวรรค์ของกระบวนการค้ายาเสพติด
เศรษฐกิจฝืดเคือง ผู้คนตกงาน เงินทองหายากมากขึ้น
เราพบว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดก็ได้อาศัยความยุ่งยากของชีวิตเหล่านี้
มาเป็นโอกาสทองของฝ่ายตนเช่นกัน
ซึ่งสิ่งสำคัญที่อยากจะเน้นในที่นี้ก็คือ
กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดสามารถจูงใจดึงกลุ่มวัยรุ่น
หรือคนรุ่นใหม่อายุน้อยๆเข้ามาร่วมกระบวนการ
โดยเฉพาะในขั้นตอนการรับส่งลำเลียงขนยาเสพติดได้มากขึ้น
โดยมีเงินค่าจ้างอัตรางามได้เงินง่ายในเวลาอันสั้น

โดยพบว่ากลุ่มวัยรุ่นบางส่วนเคยเสพยามาก่อนเป็นทุนเดิม
แต่ด้วยพิษโควิดเงินทองที่เคยมีหาได้
ก็หายากขึ้นหรือมีน้อยลง

จำเป็นต้องหารายได้มาจุนเจือครอบครัวหรือเพื่อใช้จ่ายส่วนตัว
จึงตัดสินใจผันตัวเองเข้าสู่วงการ
บางคนไม่เคยเสพยาก็อาจจะมาเป็นเด็กเดินยา

ก็จะผันตัวเองกลายมาเป็นผู้ค้ารายย่อย
เพื่อจะได้ทั้งยาไว้เสพและได้เงินกำไรจากการค้ายา
ท่านประธานครับ ท่านประธานทราบหรือไม่ครับว่า
ทำไมราคายาเสพติดในบ้านเรา
ปัจจุบันนี้ถูกลงมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา
ก็เพราะมันมีมากไงครับเมื่อสินค้ามันมีมาก
ราคาก็ต้องตกต่ำลงเป็นของธรรมดา
ปัจจุบันยาบ้าราคาสามสิบบาทจากเดิมหลายร้อยบาท
ยาไอกรัมละสามร้อยจากเดิมแปดร้อยยาเคสี่ร้อย

นี่ยังไม่รวมเคนมผงอีกด้วยนะครับท่านประธาน
ตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพ ไม่ต่างจากสวรรค์ของนักค้ายาแล้วครับ
รัฐบาลทำเศรษฐกิจพัง
ค่าของชีพแพงแพงทุกอย่าง
ถูกอยู่อย่างเดียวคือราคายาเสพติดครับท่านประธานครับ
ผมจะบอกท่านประธานนะครับว่าที่ผมเป็นห่วง
ลูกหลานของเราเด็กเล็กเด็กน้อยเป็นคนเดินยาวแล้วครับท่านประธานครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานบ้างหรือไม่
เรื่องแบบนี้มีคนมารายงานท่านบ้างหรือเปล่า
ท่านนอกจากจะยึดติดอำนาจทำงานไม่เป็นแล้ว
ท่านยังใจดำปล่อยให้กระบวนการค้ายาเสพติด
กระจายทุกพื้นที่ของประเทศหลายโรงเรียนหลายชุมชนในประเทศไทย
ปัจจุบันเปรียบเสมือนศูนย์จำหน่ายยาเสพติดแล้วครับท่านประธาน
ท่านจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้อย่างไรทุกอย่างมาร่วมจมมาแล้วครับ
ท่านคงทำไม่ได้หรอกครับเพราะเกือบแปดปีทุกอย่างเหมือนเดิม
แนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดของท่านประธานครับ
ท่านประธานครับรัฐบาลปัจจุบันนะครับตั้งแต่เรียกตัวเองว่าคอสอชอ
จนกระทั่งมีการเลือกตั้งแล้วอ้างตัวเองว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ผลการปราบผลการปราบปรามยาเสพติดผมเนี่ยต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ท่านทำงานได้ผลในทางปฏิบัติจับกลุ่มได้เยอะในยาเสพติดทุกประเภท
แต่รัฐบาลขาดนโยบายในภาพรวมซึ่งผมจะอภิปรายและชี้แจง
วิธีที่รัฐบาลควรจะทำดังต่อไปนี้
รัฐบาลต้องปิดชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งรัฐบาลก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศไหนที่ผลิตยาเสพติด
รัฐบาลต้องสกัดกั้นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติด
เพราะสารตั้งต้นไม่มีในประเทศพม่าต้องเอามาจากประเทศจีน และประเทศอินเดีย
การจะดำเนินการได้ต้องใช้วิธีการทูตซึ่งรัฐบาลของเราไม่เคยทำ สาม
รัฐบาลต้องตัดวงจรลักลอบนำเงินออกนอกประเทศ
ที่ชาวจีนเขาเรียกกันว่าโพยกวน เพราะว้าที่ผลิตยาเสพติด
บางส่วนมันไม่มีต้นทุนแล้วครับท่านประธานครับในการซื้อสารตั้งต้น
ก็หวังจะได้เงินจากคนไทยโดยผ่านการโพยกวน
รัฐบาลต้องตั้งศูนย์อำนวยการซึ่งมีรัฐบาลเป็นเจ้าภาพ
ในการกำกับดูแลป้องกันโดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงเป็นผู้อำนวยการศูนย์
ส่วนเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันก็ให้ทำงานไปตามปกติธรรมดา
รัฐบาลต้องเน้นการป้องกันให้มากกว่าการจับกลุ่ม
เพราะเราสามารถป้องกันได้พวกยาเสพติดทั้งหลาย
ก็ไม่สามารถลักลอบเข้ามาในประเทศไทยได้
รัฐบาลต้องตั้งศูนย์พลังแผ่นดิน
ซึ่งมีทุกสาขาอาชีพร่วมกันป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เจ็ด
รัฐบาลต้องเน้นการปราบปรามตามแนวชายแดนและในหัวเมืองใหญ่ๆภายในประเทศ
มาถึงตรงนี้ครับฝากท่านประธานไปถึงคุณอาของผม
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมด้วยครับว่า
นอกจากเอาเวลาไปอยู่ที่สุโขทัยบ้านเกิดของท่านแล้ว
ว่ามีการขนยาเสพติดเข้ามาหรือไม่
ไม่ใช่พอว่างปุ๊บก็แวะไปแต่สนามไก่ชนเทิดไทย
มันยังไงล่ะครับท่านประธานไอ้ไก่มวยทองเหลืองหางขาว
ไก่แม่สาวขาวหางเหลืองเห็นชอบตีไก่กันจัง
ตีไก่จนได้เป็นรัฐมนตรีไปแล้วเป็นสิบสิบครั้ง
ว่างท่านสมศักดิ์แนะนำผมบ้างนะครับ
อ้อด้วยความเคารพฮะและหวังดีครับท่านสมศักดิ์

จับอะไรได้เออาก็แถลงข่าว

จำได้ไหมล่ะ สิบสองพฤศจิกาหกสามอะ
แถลงข่าวตรวจยึดเคตามีนหนัก สิบเอ็ดจุดห้า ตัน
มูลค่า สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน
แต่สุดท้ายโอละพ่อของกลางที่ยึดได้มันไม่ใช่ยาเค
มันเป็นไตโซเดียมฟอสเฟต มันคือสารที่ใช้ผลิตนม
ผมนี่แหละอายแทนท่านจริง
แปดรัฐบาลสมัยก่อนครับท่านประธาน
ยาเสพติดประเภทยาไอยาเคไม่เคยระบาดในภาคใต้
แต่จากความหละหลวมในการแก้ปัญหายาเสพติด
รัฐบาลจงอย่าภูมิใจในผลการจับกลุ่ม

นั่นคือความล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
รัฐบาลต้องเน้นการบำบัดรักษาให้ผู้ติดยาเสพติด
มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นผู้ป่วย
ต้องจัดตั้งให้มีศูนย์รักษาผู้ติดยาเสพติด
โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกัน
รัฐบาลต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการประสานกับต่างประเทศ
เพื่อกดดันประเทศที่เป็นต้นกำเนิดในการผลิตยาเสพติด
ปัจจุบันยาเสพติดไม่ใช่ลักลอบผ่านมาทางภาคเหนือเพียงอย่างเดียว
ยังมีเส้นทางสายใหม่นำเข้ามาทางภาคอีสาน
นี่นะครับถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับ
พร้อมทำตามสิบข้อที่ผมเสนอมามาแน่นอนรับรองแก้ปัญหาได้เป็นรูปธรรม
ท่านประธานครับ ผมขอชื่นชมนะครับผลการจับกุมของเจ้าหน้าที่
แต่มันไม่ได้เป็นผลดีต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ในรัฐบาลก่อนหน้านี้เขาควบคุมป้องกันยาเสพติดไม่เข้ามาในประเทศได้
เป็นเหตุให้ยาบ้าราคาเม็ดละสี่ร้อยปัจจุบันครับท่านประธานครับ
ทราบหรือไม่ว่า ยาบ้าสี่เม็ดร้อยโปรโมชั่นพิเศษแถมอีกหนึ่งเม็ดอีกด้วย
และอีกประการหนึ่งครับที่รัฐบาลเนี่ยไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยคิดแก้ไขนั่นก็คือ
การลักลอบนำยาเสพติดเช่นยาไอซ์เฮโรอีนและอื่นๆออกจากประเทศไทย
เพื่อไปขายที่ประเทศออสเตรเลียสองครั้ง ฮ่องกงสองครั้ง ไทเปหนึ่งครั้ง
และยังมีอีกหลายแห่งที่ปลายทางเนี่ยเขาจับได้แล้วบอกว่าต้นตอมาจากประเทศไทย
นี่สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลขาดความสนใจไม่มีคุณภาพในการแก้ไข
ท่านจะอายหรือไม่ผมไม่ทราบได้แต่ผมและพี่น้องชาวไทยอับอายต่อชาวโลกเป็นอย่างยิ่ง
ผมอภิปรายครั้งนี้ไม่ได้หวังจะเด่นจะดังและไม่ได้คัดค้านการจับกุมของเจ้าหน้าที่
เพียงแต่อยากจะบอกว่ารัฐบาลต้องปรับปรุงแนวทาง ทั้งการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เป็นระบบมากกว่านี้
ท่านประธานครับนิดเดียวแล้วครับพูดถึงลุงตู่แล้วขออนุญาตพูดถึงลุงป้อมใจถึงพึ่งได้ซะหน่อย ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลุงป้อมของพวกเราเนี่ย ตอนหลังที่ผมเห็นเนี่ยเวลาท่านขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงเนี่ย
สมัครได้เลยครับไม่เสียค่าสมัคร
ผมก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้

ให้รัฐบาลเนี่ยผมอนุญาตนะครับอนุญาต
ให้รัฐบาลนำแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดของผม